ส่วนเรื่องราวของฟุตบอลที่เราตกรอบแรกนะครับ

เราจะนำบทเรียนนี้มาแก้ไขอย่างไร
แล้วก็ตัวของน้าช่วยสมชายชวนชุมอดีตกุญสือทีมชาติไทยนะครับ
ในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่สร้างนักเตะหลายคนนะครับ

ในปัจจุบันก็ยื่นใบสมัครขอคุมทีมชุดนี้ครับ

ก็คือการไปต่อนะครับ
ไปลุ้นในการเป็นหนึ่งในสามทีม
ที่จะได้ไปโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นในปีสองพันยี่สิบ
ในรอบคัดเลือกนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า
ล่าสุดครับสมชายเชื้อบุญชุมกุญสือของศรีสะเกดนะครับ

ยื่นใบสมัครที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อทำงาน
นะครับอีกครั้งหนึ่งในงานทีมชาตินะครับ

ทำทีมประสบความสำเร็จได้ดีเหมือนกันนะครับ
ซึ่งเราจำกันได้นะครับตั้งแต่หลายคนในชุดนั้นก้าวขึ้นมาติดชุดใหญ่ในปัจจุบัน
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธนบูลเกษารัฐธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ส่วนทีมชุดเอเชียนเกมจะเดินทางถึงไทยในช่วงเย็นวันนี้เวลาสี่โมงเย็นครับ
ที่บอลหญิงครับได้คู่แข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
หรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายแล้วหลังจากจบรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย
อีกคู่ฮ่องกงชนะทาจิกิสถานไป หกหนึ่ง ทำให้กลุ่มนี้จีนมี เก้า แต้ม
เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นคู่ต่อสู้ของทีมชาบาแก้วในรอบต่อไปครับ
โปรแกรมบอลหญิงศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สี่โมงเย็นเกาหลีใต้เจอฮ่องกงทุ่มครึ่งครับ
จะเป็นไต้หวันพบกับเวียดนามแล้วก็วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสี่โมงเย็นเป็นญี่ปุ่นเจอเกาหลีเหนือ
แล้วก็ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นจีนพบกับไทยครับ